คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวที่บอกว่าแม่ทำร้ายลูกสาว
โดยการทั้งบีบคอโดยการใช้เท้าเหยียบ
ล่าสุดแม่ของเด็กในคลิปนี้ก็มาขอโทษสังคมแล้ว
บอกว่าขอโทษที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าต้องการประชดสามีที่เมา

คุณผู้ชมคะส่วนความผิดกระทงอื่นตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะ
เห็นคลิปนี้แล้วก็สงสารนะคุณผู้ชมดูสิเด็กอะ
อายุประมาณสามขวบเองร้องห่มร้องไห้แบบนี้

แม่โหดฆ่าลูกประชดผัวสงสารหลานจังเลย
ในคลิปเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ

บอกเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวาน
ก็คือวันที่ยี่สิบแปดกุมภาในพื้นที่ตำบลหนองขาม

ญาติเนี่ยแจ้งความเอาไว้ที่สพอาจสามารถแล้ว

ตัวแม่ของเด็กในคลิปก็ขี่มอเตอร์ไซค์
มาที่บ้านของปู่และย่าของเด็ก

มีดอกไม้ห้าคู่มีเทียนห้าคู่มีเงินห้าบาท

เพื่อที่จะขอขมาแล้วก็ยอมรับผิดกับปู่กับย่าของเด็ก

ทีนี้ตัวแม่ของเด็กเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า

ก็คือน้องวัยสามขวบที่โดนทำร้ายในคลิป
ซึ่งแม่เป็นคนเลี้ยงดู

ก็คือเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบอีกคนนึง

ของแม่อาศัยอยู่กับสามีที่กรทม.

เพราะว่าแม่ของเธอป่วย

ดังนั้นก็ต้องมีคนดูแลอย่างใกล้ชิด

ก็ไปทะเลาะกับสามีบ่อยเหลือเกิน
เนื่องจากว่าสามีชอบไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
พอโทรหาไลน์หาแล้วเอาติดต่อสามีไม่ได้

ทีนี้เช้าวันที่เกิดเหตุนะคะ
แม่คนนี้นะโทรไปพยายามติดต่อ

แต่สามีไม่รับสายทีนี้ไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยข่มขู่สามีว่าจะทำร้ายลูก

ทีนี้ผู้หญิงคนนี้เธอตัดสินใจใช้มือบีบคอลูก
แต่เธอบอกนะเธอบอกว่าไม่ได้บีบแรง
แล้วก็ใช้เท้าวางไปเหมือนกับวางไปที่คอของลูก

บอกว่านั่นคืออารมณ์ชั่ววูบ
นั่นคือสิ่งที่เธอรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ ไม่ได้ตั้งใจครับเพราะว่า ทำ ทำเวลาโทรอย่างเงี้ยถ้าบอกว่าถ้ามึงไม่รับสายกู
เพื่อนเขาอีกคนนึงไปด้วยกันขอโทษค่ะ คิดว่าทำลงไปตอนนั้นมันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะลมชั่ววูบเพราะโมโหแฟน
แล้วล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวที่จังหวัดร้อยเอ็ด
พร้อมด้วยตำรวจสพอาจสามารถก็ลงพื้นที่
ไปที่บ้านย่าของเด็กคนนี้
เพื่อที่จะสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็นำตัวน้องวัยสามขวบพร้อมกับผู้เป็นย่าเนี่ย

เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรอสอบปากคำประกอบการดำเนินคดี
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวแม่ที่ทำร้ายลูกเนี่ยนะคะ
ไปสอบปากคำที่สพอาจสามารถ

บอกว่าผู้เป็นแม่ปฏิเสธนะว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายลูกสาว
แต่ว่าภาพที่มันปรากฏในคลิปเนี่ย
ถือว่าเป็นภาพที่ปรากฏชัดเจน

เบื้องต้นก็ต้องถูกดำเนินคดีสองข้อหา
หนึ่งก็คือเรื่องของการทำร้ายร่างกาย

อันนี้อยู่ระหว่างการขยายผลอยู่นะคะ